มันมากเลย
A Happy New Year ลิปซิงค์เหรอคะ คุณ ลิป ซิงค์ครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ข่าว ใส่ ไข่นะฮะ มา เรียบร้อย ครับผ่ ม นะฮะแน่นอน ฮะ ผ่านพ้น Merry Christmas กันมาฮะ ค่ะ ใชเป็นบรรยากาศแห่งความสดใสสดชื่น แต่ ว่ามันก็ยังมีก่ ลิ่นไอข้ามวันมาอยู่ได้อยู่นะ นี
ครับผมก็ถือว่าเป็นเดือนแห่งการ celebrate เนาะ แล้วก็จะเป็นวันหยุดของใครหลาย ๆ คนด้วย ใช่เลย
น่าจะว่าต้องไว้อีกหลายวัน น่าจะ ต้องไว้อีกสองสามวันแหละ จนกว่าจะถึง ปีใหม่ นะฮะ อ้าวแน่นอนครับ ตอนรับข่าวใส่ไข่คุณอ้วน สวัสดีคุณเชาเชา สวัสดี โห ดับฝันดับฝัน ดับฝันอีกแล้วคุณแม่ นะฮะอ่านะครับ ค่ะ ใช่ค่ะสวัสดี สวัสดีด้วยนะคะ
คุณค่ะอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไม่เจอกันนานเลยค่ะ อ่านี่นะฮะ ใช่หยุดสองสามวันคุณไปต่างประเทศมาแป๊บเดียวเองนะ เออดู ฮ่องกงฮะ
ยังไงมด คืออย่างแรกจะต้องโหลดคือเอาง่ายๆ ทำให้รู้ว่าไงรู้ไหมครูอ้วน ค่ะ ครับผม
คือรู้เลยว่าใครมา จากไหนยังไง แล้วทุก ถูก
ทุกสามวัน ซึ่งแสดงว่าเข้มงวดมาก ทุกสามวัน เข้มงวด
แล้วการใส่หน้ากากถ้าสมมุติคุณถอดหน้ากาก

ในโรงแรมในห้องส่วนตัวไปคุณเดินออกเอางี้ในร้านอาหารถ้าคุณเปิดเหมือนกับเราตอนที่ย้อนกลับไป

คือแสดงว่าเขายังไม่ได้มีการผ่อนปลนเลย

เขาบอกเขาผ่อนปลนหนักแล้วเพราะตอนแรกปิดปิดรับนักท่องเที่ยวหมดเลย

ร้านโจ๊กที่เราเคยกินกันทั้งหลายอะ ปิดไปหมดแล้ว อา ค่ะ
ร้านเป็ดย่างไก่ย่างนึกออกไหมที่ครูอ้วนเราไปฮ่องกงปุ๊บ

เขาคือจริงจากสนามบินเมื่อก่อนสนามบินเข้าซิมซาจุยเนี่ยประมาณสักชั่วโมงนึง

แสดงว่าเศรษฐกิจยังแย่ ที่จีนกับที่ฮ่องกงเนี่ยเขากลับมาระบาดหนักอีกรอบนึง

ต้องยอมรับเพิ่งเดินทางในรอบ

ก็คุณบอกเองเลยบอกว่าคุณไม่เดินทางเลย

ดินทางในรอบสามปีโอ้โหแบบโอ้โหเป็นอย่างนี้เลย
แต่แสดงว่าเขาต้องการควบคุมจริงเศรษฐกิจเขาเสียหายไปเยอะ

ครับผมเพราะฉะนั้นที่ฮ่องกงยังแบบว่ามาตรการเข้มข้น
ข้นแต่เขาก็เปิดรับนักท่องเที่ยวมาเกาะเปิดแล้ว

แต่ที่ญี่ปุ่นกับเกาหลีนี่คือเปิดแบบโอเพ่นเลย
ญี่ปุ่นก็เพิ่งเปิดมาสองเดือนถูกต้องไหม

แต่ก็เกิดแบบว่าปรากฏการณ์หิมะตกหนักมากนะญี่ปุ่นเกาหลีเขาบอกว่าไม่เคยหนาวอย่างนี้เลย

ก็ไม่ได้หนาวจนแบบว่าเท่ากับเราไปหนองคายบึงกาลอะ

จ่อแจ้งข้อหาฟอกเงินตู้ห่าวเพิ่มนะครับผมรวบรวม
หลักฐานขอหมายจับอีกหนึ่งชุดนะครับหลังจากที่ตอนแรกเนี่ยเนี่ย
ไม่มีการแจ้งข้อหาฟอกเงินนะครับโดยมีคุณชูวิทย์นี่แหละ
ออกมาเปิดโปรงแล้วก็มาแฉเป็น masterpiece นะทำให้ตอนนี้เนี่ย
เรื่องราวมันเริ่มเรียกได้ว่าเป็นมหากราบแล้วครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยนายกุณธนิตนะครับ
มงคลสวัสดิ์อธิบดีอายการสำนักงานการสอบสวนแถลงความคืบหน้า
คดีนายชัยนัทกรชายานันต์นะครับหรือว่าตู้ห่าวครับ
กับพวกครับตามที่อายการสูงสุดเนี่ยมีคำสั่งมอบหมายพนักงานสอบสวน
โดยให้พนักงานสอบสวนหน่วยงานต่างทำการสอบสวนครับ
ก่อนที่จะเสนอขอให้สารอาญากรุงเทพใต้นะครับ
ออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มเติมจากผู้ต้องหากลุ่มเดิมครับ
ที่ถูกจับแล้วเนี่ยอีกจำนวนสิบห้าหมายด้วยกันนะครับ
แล้วก็จับกลุ่มตามหมายจับได้สิบคนครับสำหรับการสอบสวนตอนนี้เนี่ย
ยังไม่แล้วเสร็จนะครับเพราะอยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็โดยผู้ต้องหาชุด สิบห้า คนเนี่ยที่ขอสารออกหมายจับล่าสุด
แต่ละคนเนี่ยมีความผิดแตกต่างออกไปนะครับ
แบ่งเป็นสองกลุ่มครับคุณผู้ชมครับคือกลุ่มแรกเนี่ยเป็นกลุ่มฟอกเงินอย่างเดียวครับ
และกลุ่มที่สองคือกลุ่มสมคบกันฟอกเงินสมคบกันทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดและ
องค์กรความผิดข้ามชาตินะครับโดยขณะนี้เนี่ย
เรายังต้องรวบรวมพยานหลักฐานนะเพื่อขอสารออกหมายจับผู้ต้องหาอย่างน้อยอีกหนึ่งชุด
ซึ่งคาดว่าจะขอสารออกหมายจับได้อีกนะครับผมก่อนสิ้นปีนี้นะฮะ
ส่วนของนายตู้ห่าวเนี่ยมีพยานหลักฐานชัดเจนแล้วว่าเข้าข่ายกระทำความผิด
ฟอกเงินครับโดยจะแจ้งข้อหาเพิ่มภายใน หนึ่งถึงสอง วันนะครับ
แล้วก็ตามยึดทรัพย์นะครับจะเป็นความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
ซึ่งเป็นข้อมูลในข้อหาฟอกเงินจึงแจ้งไปยังคณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินของปปสนั่นเองนะครับ
ที่จะยื่นขอให้ศาลเนี่ยยึดทรัพย์สินที่อยู่อำนาจของปปสนะครับ
ส่วนเราในฐานะพนักงานสอบสวนอาจจะประสานข้อมูลเข้ามาในสำนวนก็ได้
มีข่าวว่าถูกแจ้งข้อหาใดบ้าง คนไทยใช่ไหม
ใช่ครับนะฮะมีทั้งเป็นที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐด้วยแล้วก็รวมถึงเป็นนักธุรกิจด้วย
มีสองคนด้วยกันนะครับผมที่เป็นภรรยาของนายตู้ห่าวนะฮะ
นายกุณธนิตนะครับกล่าวว่าภรรยาของตู้ห่าวเนี่ย
โดนตั้งข้อหาเฉพาะเรื่องของฟอกเงิน อันนี้นี่ก็เป็นภรรยาหนึ่งคนนะของนายตู้ห่าวนะครับ
แต่การสอบสวนยังไม่หยุดครับถ้าภายหลังพบว่ามีส่วนร่วมกับยาเสพติด
หรือว่าองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ยก็สามารถแจ้งข้อหาเพิ่มเติมได้
โดยพนักงานสอบสวนจะนำผู้ต้องหาเนี่ยไปยื่นคำร้องฝากขังที่ศาลอาญากรุงเทพใต้นะครับ
พร้อมคัดค้านการประกันตัวส่วนผู้ต้องหาที่จะได้การประกันตัวเนี่ย
หรือไม่ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาลนั่นเองนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกหญิงวันนาอ่าวัดวัฒนารีนะฮะวัฒนารีนะครับ
กรเชียนันนะครับผมภรรยาของนายตู้ห่าว
ไปฝากขังสารอาญากรุงเทพใต้ในข้อหาฟอกเงินนั่นเองนะฮะ
โดยมีการวางกำลังเจ้าที่แล้วก็ตำรวจศาลเนี่ย
ในการดูแลความปลอดภัยป้องกันการหลบหนี
ซึ่งระหว่างนำตัวขึ้นรถพยานภรรยาตู้ห่าวก็ไม่ได้พูดจาอะไรนะครับ
แก่สื่อมวลชนนะครับและใช้เสื้อคุมใบหน้าของตน
จนไม่สามารถสังเกตสีหน้าและท่าทางได้นะครับ
สำหรับผู้ต้องหาอีกแปดรายรวมถึงนางพัชรินนะครับ
อิทธิวัฒนาหุ้นส่วนคนสนิทของนายตู้ห่าว
ก็จะถูกเจ้าหน้าที่เนี่ยควบคุมตัว
ส่งฝากขังยังศาลอาญากรุงเทพใต้เรียบร้อยแล้วเช่นกันครับ นั่นแหละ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
ไปให้กับคนจีนอีกคนนึง พอโอนให้คนจีนแล้วก็โอนให้กับบัญชีม้าครับโอนให้บัญชีม้าเสร็จเรียบร้อยก็จะโอนไปที่โมเดิร์นเจมซึ่งเป็นของนายตู้ห่าว เพราะฉะนั้นแล้วสี่ทอดนะฮะกว่าจะถึง ค่ะ อืมอืม อืม
เนาะอันนี้ก็ว่ากันไป นี่ยี่สิบหกธันวาคม จริงๆแล้วประเพณีของเราดารามีการตั้งฉายาไปแล้ว วันนี้ทาง ครับผมใช่
นี่ครับผมอืม ฮะ เนาะ ก็แน่นอนว่าวันนี้นะฮะหน้ากากถือว่าเป็นเปิดฉายา
รัฐบาลหน้ากากคนดีคนแรกที่ถูกจับตามองคือนายกรัฐมนตรีเนี่ย
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกราโหมเนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ย
เขาได้ฉายาว่าแปดเปื้อน แปดเปื้อน ท่านไม่ปลื้ม

ปมวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยแปดปี
ปรากฏว่าแปดปีนี้สั่นครอนพลเอกประยุทธ์นะฮะ
กลายเป็นข้อคอรหาถึงความชอบทำว่า
ถูกต้องไหมร่วมกับที่ผ่านมา ค่ะ
แปดปีแล้วทำไมยังดำรงตำแหน่งได้อยู่
อันนี้คือคำถามที่แบบสังคมก็ถามถึงความชอบธรรมในการครองตำแหน่งนายกรัฐมนตรีที่ยาวนานเหลือเกิน
นะครับขณะเดียวกันพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีได้ฉายารองนายก
ไม่ใช่รอ รอเรือกับรอลิงต่างกันไงคะ ไม่ใช่รอเรือ
รองนายกกับรองนายก
รองนั้นคืออันดับสองถูกต้องไหมฮะ
แต่ถ้ารองนายกเหรอฮะ ก็หมายความว่าอยากจะทดลองเป็นนายก อะ
ปรากฏพลเอกประวิทย์ได้ทำหน้าที่รองนายก

นะฮะก็เลยใช้ฉายาว่ารองนายก
ขณะเดียวกันคุณวิศนุเครืองามนะฮะได้ฉายาเครื่องจักรซักล้าง

เพราะทุกคำถามแปดปีหรืออะไรก็แต่จะต้องไปถามเขา
เขาก็จะมีคำตอบทางด้านกฎหมายมา อืม
ให้ตลอดเวลานะฮะเอ้าแน่นอนคุณอนุทินชาญวีรกูล
รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้ฉายาเลยครับ
ภูมิใจดูดพูดแล้วคอย อืมภูมิใจดูดพูดแล้วคอยแปลว่า
ก็ตั้งแต่ทุกครั้งที่ดูดคือเราจะเห็นว่าสอสอเนี่ย
ถ้ามีคำว่างูเห่าหรืออะไรส่วนใหญ่พักที่เขาจะเลือกไปคือ
พรรคภูมิใจไทย เพราะว่าพรรคภูมิใจไทยดูกลาง ภูมิใจไทย
ถูกต้องไหมฮะ และพร้อมจะเปิด ทำให้จำนวนสสของเขาเนี่ย ฮะ อ่า
เพิ่มขึ้นเยอะพอสมควร ถึงขั้นว่าสมัยหน้าเนี่ย ถูกต้อง
เขาหวังกันว่าภูมิใจไทยน่าจะได้สอสอมากกว่าร้อยคน นี่ ฮะ ค่ะ
เขาว่าอย่างนั้น เนื่องจาก ทุกคนครับเยอะขนาดนั้นเลย
ไปรวมกันอยู่ที่พักภูมิใจไทย เราสังเกตดีตอนเนี้ย ใช่ค่ะ
สอสอก็ลาออกจากการเป็นสอสอร้อยกว่าคนแล้วนะฮะ
จากพักต่าง ค่ะ จากพรรคต่าง ไปอยู่พรรคภูมิใจไทยส่วนใหญ่
สามสิบสี่สิบคนแล้ว นะฮะ นี่คือดูดสสนะฮะไม่ได้ดูดอย่างอื่นนะ
ก็เลยเพราะฉะนั้นภูมิใจดูดพูดแล้ว ดอยหรือ คอย
อย ดอย ภูละ ภูละดอยฮะ อ๋อดอยเหรอคะ อ๋อขอโทษค่ะค่ะขอโทษมาก
เอาละ คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์แน่นอนหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
แล้ว ก็รองนายกรัฐมนตรี แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะฮะค่ะประกันครับค่ะ
ได้ฉายาประกันรายได้ ประกันไร ประกันรายได้ อ่าฮะ สระไอ คืออะไร
ก็เหมือนอะไรหรือเปล่า ครับผม ก็คือประกันอะไรได้อะ ประกันรายได้ อ่า
ประมาณนั้นแต่ถ้าประกันรายได้อันนี้ก็คืออีกอย่าง อ่า
อ๋อประกันอะไรได้อะไรได้ใช่อะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยอ้าว
ที่แบบว่าต้องจับตามองพอสมควรเนื่องจากแบบว่า มีการเปลี่ยนแปลง
เยอะพอสมควรนะไม่ว่าจะเป็นคลื่นใต้น้ำบนน้ำเนี่ย
เราไปกันที่คุณดอนปรมัตถ์วินัย จริงๆแล้วคุณดอนปรมัตถ์วินัยเนี่ย ค่ะ
ท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีด้วยนะฮะแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศด้วยนะฮะ
ฉายาของท่านเนี่ย ลุ่มลุ่มดอนดอน ลุ่มลุ่มดอนดอน อืม ท่านดอนพอดี
เดี๋ยวกลับมายังมีอีกหลาย รัฐมนตรีขอไปเคารพธงชาติกันแป๊บหนึ่งฮะหลายฉายา

เอาละแน่นอนเมื่อกี้คุณดอนแล้วใช่ไหมฮะ

ถูกต่อไปเนี่ยคุณสุพัฒนพงศ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรี
เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นกันเท่าไหร่ ถูกต้องไหม จริงๆแล้วแต่ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังเออ พลังงานนะครับฮะ ครับ

Power Blank อ่า

คือพลังพลังแบบแบบแบงค์อะ

อีกหนึ่งคนครับคนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เพราะเป็นหนึ่งในสามปอ

พลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
มนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้ฉายา
หน้าชัดหลังเบลอ

อยู่แบบด้านหน้าแล้วเห็นชัด

ด้านหลังเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของผลงาน

แต่หมายถึงว่าถ้าสามปเนี่ยแปดปีที่ผ่านมาเนี่ย
เราจะได้ยินคำว่าสามปอมาเยอะประยุทธ์ประวิตร ป๊อกอนุพงศ์ ใช่และ คุณ ใช่
ใช่ไหมฮะเพราะเขาก็เป็นหนึ่งใน ในสามปอนะครับ สามป
เราไปกันที่คุณสุชาติชมกลิ่นอ่า
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ย ค่ะ
ได้ฉายารัฐมนตรีแรงลิ้น แรง แรงลิ้น แรงลิ้น
ครั้งหนึ่งตอนนี้คือประกาศตัวอย่างชัดเจนว่า
เป็นสอสอที่ย้ายพัก ถูกต้องไหมฮะเป็นสอสอที่ย้ายพัก
นายกไปอยู่พักใหม่ เขาไปก่อนเลยไทยสร้างชาติ
เขาไปก่อนเลย เนาะเพราะฉะนั้นเขาประกาศจุดยืน อ่าฮะ
ชัดเจนว่าเขาอยู่กับนายกประยุทธ์เขามีภารกิจที่จะต้องสารต่อกับ
นายกประยุทธ์ต่อไป แน่นอนเขาก็ไปคนแรกเลย ครับ ฮะ
อีกหนึ่งคนเราจะเห็นเขาออกข่าวบ่อยพอสมควร
คือคุณชัยวุฒนาคมานุสร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล
เพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ย วันทองสองปอ อื ม วัน ทองสองปอ
ประวิทย์กับประยุทธ์ไง ว่าจะอยู่กับปอไหน ครับผมสองใจ
เพราะอย่าลืมว่าวันนี้สองปอเขาก็คนละพักกันแล้วนะ
คุณสุชาติชมกิจเขาชัดเจนว่าเขาไปกับประยุทธ์ประยุทธ์
แต่เนี่ย วันทองใช่ไหมปกติเราดูละครของใหม่ดาวิกา อ่า วันทอง
เล่นกับป้องนวัดช่องวันเนี่ยก็จะเป็นวันทอง ขุนช้างขุนแผน
ใช่ไหมแต่อันเนี้ยวันทองสองปอก็จะต้องดูกันต่อไป
อยู่ประยุทธ์หรือประวิทย์ขนาดเดียวกันวาถะแห่งปีคือเกลียดหรือไม่เกลียด
ก็ช่างคุณเถอะเพราะผม ไม่รู้ อะไปดูฮะวาทะแห่งปีปีนี้ อื
เพราะผมก็ไม่รู้อยู่แล้ว นะแต่ผมรู้ตัวผมเป็นยังไงอยู่
แต่ก็ขอบคุณคนที่รักนะ
เกลียดหรือไม่เกลียดก็ช่างคุณเถอะเพราะผมไม่รู้นะ ขอบคุณที่รักด้วย

เขาบอกว่า นักข่าวไปรอถามนายก อ่านายกอารมณ์ไม่ดีอะ ครับ อืม
ที่จริงแล้วนายกเนี่ยจะต้องไปสมัครเป็นสมาชิกพัก
เพราะครั้งนี้นายกเป็นนักการเมืองเต็มตัวแล้วนะ นั่นน่ะสิ

ทุกครั้งพลังประชารัฐบอกว่าโอเคละ
ถ้าเรื่องพลังประชารัฐคนที่เป็นนายกคือพลเอกประยุทธ์
แต่คราวนี้เขาเป็นคาดิเดตนายกที่ต้องเป็น นักการเมือง นักการเมือง
ว่าคราวนี้ยี่สิบเก้าธันวาคมเนี่ยก่อนที่ทุกอย่างจะหยุดเนี่ย
จะไปสมัครเป็นสมาชิกพักไทยสร้างชาติหรือเปล่า
ก็ไม่ตอบอะไรถึงปุ๊บนักข่าวถาม
ขอบคุณนะฉายาสื่อขอบคุณมาก
นักข่าวโอ๊ยสงสัยท่านจะขอบคุณจริง
ถามก็ต่ออีกรู้สึกยังไงบ้างคะท่าน

ฉายารัฐบาลหน้ากากคนดีนักข่าว
เนี่ยฉายารัฐบาลเขาหน้ากากคนดี

ค่ะเป็นยังไงบ้างคะฉายาฉายารัฐบาลหน้ากากคนดีท่านนายกรู้สึกยังไงคะ แล้วฉายานายกแปดเปื้อนนะคะ ไม่สน
เป็นประเพณีค่ะนายก ท่านนายกจะไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคเมื่อไหร่คะวันก่อนปีใหม่ไหมคะท่านนายก นายกงอนปะเนี่ย

ก็ยังได้อยู่ ใช่ มา เลย อ่า อ่า เรียก เรียกนักข่าว มามา มามาสัมภาษณ์ กลางแดดตอนนั้นแกสัมภาษณ์ไปยี่สิบห้านาทีนะ อ่า ใช่ใช่
ใช่แล้วก็ดูสดชื่นนะ ใช่อะ วันนี้ปุ๊บฉายาออกมาปุ๊บ
เขาก็ถามไงว่านายกรู้สึกยังไงกับฉายารัฐบาลหน้ากากคนดีฉายานายกแปดเปื้อน
ขึ้นรถเลย ปิดประตูสีหน้าบึ้งตึงพร้อมโบกมือไม่สนใจ มา
นักข่าวก็มงแซะเหลือเกินนะฮะ

แสดงเริ่มจับจุดได้แล้วไง นายกปฏิ

เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูอีกว่านักข่าวจะไปปั่นอะไรกันอีก
เพราะพรุ่งนี้มีการประชุมคอรมออีก อ่าฮะ
อีกหนึ่งสิ่งที่คนหลายคนจับตามองว่าโอเคล่ะ

ผลการทำโพลมาเก้าไกลก็สูง

ก็มีข่าวว่าถึงขั้นนานทีเนี่ย

ไม่เคยออกมาพูดเรื่องการเมืองเลยคือคุณเนวินชิดชอบ
อ่าถูกเพราะท่านอยู่กับฟุตบอลอย่างเดียว
หลังคุณเนวินเนี่ยอยู่แต่กับฟุตบอล
แล้วบอกเป็นตัวเองไม่ได้เป็นนักการเมืองนะเป็นครูใหญ่
แต่ลูกชายคุณเนวินก็ประกาศลงสมัครเรียบร้อย
มัครของพักภูมิใจไทยเรียบร้อยแล้ว
น้องชายก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ประธานบริหารสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ว่าวันนี้ฮะปราสาทสายฟ้าค่ะ
คุณยุ้ยบอกเอ้ยพรรคภูมิใจไทยอะพร้อมจะจับมือพรรคเพื่อไทยนะ อืม
เอาแล้ว เอาแล้ว พร้อมนะ หลังจากเลือกตั้งปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวไม่รู้อะไร
แต่พักภูมิใจไทยพร้อมจะจับมือกับพรรคเพื่อไทยตัดจัดตั้งรัฐบาลนะ นะครับ ครับ
พักเพื่อไทยบอกรอยังไม่อยากจะพูดประเด็นนี้ถึงวันนี้
มันเป็นสิ่งที่ต้องคำนึงถึงความรู้สึกประชาชนด้วย อืม
พรรคจะพูดอะไรได้ก็แต่เมื่อประชาชนมอบอำนาจของพรรคใดให้ได้เกินสองร้อยห้าสิบก่อน
ครับ ยังไม่อยากแสดงเจตจำนงอะไรจะจับมือกับใครรวมรัฐบาล
ส่วนพันธมิตรการเมืองหลังเลือกตั้งอะเมื่อประชาชนให้ความไว้วางใจ
ก็ต้องมาดูว่าพักใดมีอุดมการเดียวกันหรือเปล่า
อันนี้คือจากเพื่อไทย จากเพื่อไทย
พักที่มีที่มาที่ไปไม่มีอุดมการ
แล้วก็อุดมการต่างกันไปเนี่ยนะฮะ

เราต้องถามประชาชนว่าพักที่จะไปร่วมด้วยนั้นน่ะ

คนอื่นจะพูดยังไงเป็นความคิดนะครับ

เพียงแต่คนจะพูดเนี่ยต้องคำนึงถึงเสรีภาพของพักเรา
ถ้าทำให้เสียหายเราก็ต้องปกป้องพักเรา
ก็ต้องค่อนข้างจะเป็นการตอบออกมาว่า

แต่ถ้าร่วมนี่ก็น่าสนใจมากนะฮะ

หลังจากนั้นปุ๊บนะฮะ โหตาย

กระแสความนิยมของพลเอกประยุทธ์ยังมีสูงอยู่นะ

ยังมีคนที่แบบว่ารักนายกตู่เนี่ย

ถ้าสมมุตินิด้าโพลจัดออกมาเนี่ย

ก้าวไกลกับบิ๊กตู่ใกล้กันนะครับ

หายเขาเรียกว่าหายใจลด ต้นคอ หายใจลดต้นคอกันเลย

จริงเขาก็บอกว่ามีกระแสความนิยมเนี่ยเพิ่มขึ้น
ถือว่าเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวของทางพักเพื่อไทยหรือเปล่า

น่าจะออกมาก่อนที่พลเอกประยุทธ์จะประกาศตัวเป็นคันดิเดตนายกด้วย
ถามว่าความนิยมเพิ่มขึ้นจริงหรือไม่ไม่แน่ใจ
ก่อนหน้าจากร้อยละยี่สิบเหลือร้อยละสิบ
ก่อนหน้านั้น ก่อนหน้านั้นร้อยละยี่สิบตอนนี้เหลือร้อยละสิบสี่ แต่ไปดูนางสาวแพทองธารชินวัตรเนี่ย ค่ะ
เป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเนี่ยก็คะแนนนิยมเนี่ยตอนนี้สามสิบกว่า

แต่ก็ขณะเดียวกันไม่เชื่อว่าโพลจะสะท้อนความนิยมของพลเอกประยุทธ์เพิ่มขึ้น
มั่นใจว่าหากยิ่งทำสำรวจความมั่นใจก็คงไม่มากไปกว่านี้

อย่างไรก็ตามเมื่อนายกเนี่ยประกาศตัวออกมาประชาชนเนี่ย
ได้ตัดสินใจได้ถูกว่าจะมอบอำนาจให้เพื่อสืบทอดหรือเปล่า
อยู่ที่วันนี้ทุกคนพูดได้หมดแต่วันเลือกตั้งซึ่งมันใกล้นะฮะ
เราพูดเหมือนจะไกลเนี่ยอีกสามสี่ เดือนเราได้เลือก ตั้งแล้วนะอีกสามสี่ เดือนนะ

หากต้องการพักเพื่อไทยเป็นตัวแทนประชาชนในการจัดตั้งรัฐบาล

หรืออยากจะชื่นชมแบบว่าของลุงตู่ต่ออีกสองปีกว่าเนี่ย

ครับ ทุกอย่างอยู่ที่ประชาชนล่ะ

เป็นตัวกำหนดอนาคตประเทศชาติ
เลือกตั้งครั้งต่อไปผมว่าน่าจะสนุกแล้วก็น่าจะแบบ
โอ้โหห้ำหั่นกันสุดๆนะฮะ นะครับ ค่ะ

ในวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเราเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศอะ
ติดตามข่าวเกี่ยวกับเรือหลวง
ก็ได้มีการเจอเข้ามาเรื่อยมีแบบว่า
มีการเอาภาพใต้ทะเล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

ตำรวจออกหมายจับล่าตัวเป็นที่เรียบร้อยครับ
เหตุการณ์ที่มีชายคนหนึ่งครับนี่ครับคุณผู้ชมครับ

ใช่ครับชายคนนั้นชักปืนขึ้นมาแล้วก็ยิงที่หน้าร้านฮะจนลูกค้าเนี่ย
ที่ห้องครัวครับซึ่งเป็นพื้นที่เฉพาะของร้านนะครับผม
ตอนตนเนี่ยก็แจ้งเตือนให้นั่งรอข้างนอกเพราะในครัวมีอุปกรณ์ทำครัวเช่นมีด
แล้วก็มีลิ้นชักเก็บเงินอยู่ด้วย เขาก็กลัวแต่ชายคนก่อเหตุกล่าวหาว่า
ตนเนี่ยเป็นนักเลงเอามีดเนี่ยไปข่มขู่เขาพร้อมกับยกเลิกรายการอาหารที่สั่ง
ซึ่งตนเนี่ยก็เป็นคนพูดน้ำเสียงดุดันอยู่แล้วแต่ก็ไม่ได้พูดจาหยาบคายครับ
แล้วก็ไม่ได้เอามีดเนี่ยไปขู่ตามที่เขากล่าวหาด้วย พร้อมได้กับขอโทษเขาไป ค่ะ
แต่ชายคนดังกล่าวกลับบอกว่ามึงรออยู่นี่แป๊บนะ ก่อนที่จะขี่รถจักรยานยนต์ออกไปครับ
ถัดมาชั่วโมงหนึ่งฮะครูอ้วนครับ ชายคนดังกล่าวเนี่ยนะครับพอมาพร้อมกับจักรยานยนต์คันเดิม ครับผม
แต่ปิดบังแผ่นป้ายทะเบียนก่อนชักปืนฮะนี่ครับอันนี้คือมามาเถียงแล้วมาเถียงกัน
อยู่ดีก็เดินเข้าไปครัวนะฮะมาที่ครัวตรงนี้เจ้าของร้านเขาก็กลัวเพราะว่ามีมีดด้วย
แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้พูดจาอะไรหยาบคายคนนี้ก็บอกมึงรอแป๊บหนึ่ง
กลับมานะฮะมาถึงที่ร้านนะครับผมยิงทั้งหมดสี่นัดฮะ
ซึ่งมีลูกค้าอยู่ในร้านเกือบยี่สิบคนครับดูฮะนี่อารมณ์เสียอะไรขนาดนั้น
ทำไมจะต้องแบบโอ้โหนี่ฮะเดี๋ยวนี้คนเรามันน่ากลัวน้อง
ใช่ครับอารมณ์ล้วนแล้วก็มีอาวุธด้วยปืนหาง่ายพกติดตัวง่าย
ทำความผิดง่ายเหลือเกินนะครับผม แต่มันก็ดึกแล้วอะ
เที่ยงคืนเนี่ยก็คงจะต้อง ไม่แล้วคนเขากินก็ตก
เขาต้มกันแต่ช่วงพีคเลยฮะอ้วนนี่ครับเที่ยงคืนครึ่ง ใช่อาจจะ
ช่วงเขาแบบว่ามากินข้าวต้มข้าวต้มกันใช่ไหม ใช่ก่อนเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าไปเที่ยวกันมาหรือว่ามานั่งกินข้าวต้มกันก่อนเข้าบ้าน
นี่ครับ แต่นายที่ผู้ก่อเหตุนี่เมาหรือเปล่า นั่นน่ะสิฮะ
เขาเรียกว่าทำเอาทุกคนวิ่งหนีนะฮะจนคนได้รับบาดเจ็บสามราย
ยืนยันว่าชายคนก่อเหตุไม่เคยมาทานอาหารที่ร้านมาก่อนนะครับ
และตอนที่เข้ามาร้านเนี่ยก็สังเกตดูว่ามีท่าทางคล้ายคนมึนเมาครับ
นี่ฮะทั้งนี้เนี่ยมีรายงานข่าวว่าตำรวจสนตลิ่งชันครับ
ขออนุมัติหมายสารตลิ่งชันนะครับผมออกหมายจับผู้ก่อเหตุทั้งหมดสามข้อหาคือ
หนึ่งฐานพกพาอาวุธปืนไปในทางหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะครับ
สองครับยิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควรและสามครับข่มขู่คุกคามผู้อื่น
หลังจากนี้เนี่ยฝ่ายสืบสวนสนตลิ่งชันจะเร่งไล่ล่าติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป
มีเสียงของเจ้าของร้านไปฟังกันครับ เขาเข้ามาในร้านแล้วก็เพื่อจะมาสั่งอาหาร
แต่เขาเดินเข้าไปข้างในนะครับเดินเข้าไปในครัวเลยซึ่งเป็นสถานที่ส่วนส่วนตัวของเรา
ก็ได้แจ้งเขาไปว่า คุณไม่สามารถเข้ามาข้างในได้นะครับ
เดี๋ยวจดบิลนั่งรอด้านนอกก็ว่าอย่างนี้นะเพราะว่าข้างในมันจะมีอุปกรณ์ทำครัว
มี ลิ้นชักเก็บเงินมีอุปกรณ์มีดมืดมันจะหล่นใส่เอาบาดเจ็บเราว่าอย่างนี้นะ
พูดแค่นี้ แล้วด้วยคำนี้นะมั้งเขาก็ข่าวหาว่าเรา นักเลงกับเขา
แล้วก็ข่มขู่เขา นี่ฮะ บุคลิกการพูดของเขาก็มีบุคลิกอะเนาะ ครับผมนะฮะ
แต่มันก็ไม่ใช่เป็นพื้นที่ที่จะต้องเข้าไปในครัวนะเข้าไปได้ยังไงกัน
ถูกต้องก็ต้องมีเหมือนแม่ครัวเจ้าของร้านที่สามารถอยู่ในนั้นได้เพราะมันมีเก๊กเก็บเงินด้วย
ถูก มีมีดด้วยถ้าเข้ามาแล้วหยิบมีดปุ๊บแล้วก็ขู่เจ้าของร้านปล้นเอาเงิน
ไม่ใช่ ถูกต้อง เขาก็เป็นห่วงร้านเขา นะครับผมนะฮะตอนนี้ก็เดี๋ยวต้อง
รอทางเจ้าที่ตำรวจทางสนตลิ่งชันนะครับเขาบอกว่ากำลังเร่งล่าไล่ตามตัวคนร้ายคนนี้
คิดว่าน่าจะไม่นานนะครับเพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดอย่างชัดเจนนะครับ ฮะ ค่ะ
ขโมยตอนนี้เยอะมากเลยนะ แล้วก็มันเป็นการที่ ฉลาดขึ้นเยอะมากๆ โอ้โห
ต้องขอชื่นชม อย่างล่าสุดเนี่ยเขาบอกบอกว่าเดือดร้อนหนักเลยนะคะยังไงครับ
ขาดทุนย่อยยับเลยเพราะว่าโจรเนี่ยอาละวาดขโมยสินค้า อืม
เลือกฉกของแพงค่ะคุณและ และที่สำคัญคือมุดท่อหนี อ่า
อันนี้ก็ฉลาด เข้าไปอีก ใช่ใช่ใช่ ได้รับการร้องเรียนจากแม่ค้าขายของฝากค่ะ Italian Job Italian Job ครับ
ที่แถวแถวตรงจังหวัดระยอง ค่ะคุณ ใช่ อ๋อ เวลาเราไปเที่ยวเราก็ต้องซื้อของกลับมา
ซึ่งกำลังได้ รับการ เดือดร้อน มากมายเลยทีเดียว เพราะว่าหัวขโมยเข้าไปขโมยสินค้าในยามวิกาลนะคะคุณ ผลมงผล ไม้
โดยที่ยังไม่สามารถจะจับคนร้ายได้ทั้งนั้นที่ไปแจ้งความไว้แล้ว ครับ
นางสาวรุ่งนภาหรือว่าร้านเจน้ำฝนค่ะคุณ
ของฝากระยองมาเปิดเผยบอกว่ากลางดึกของเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาเป็นวันอาทิตย์เนาะ
ก็น่าจะเป็นคนที่เดินทางกลับกันอะไรอย่างนี้นะคะจากไปเที่ยวกันเสาร์อาทิตย์เนาะ
คนร้ายค่ะได้เข้ามาขโมยสินค้าในร้านไป โดยเป็นการตรวจสอบจากวงจรปิดวงจรปิดนะคะ อืม
แล้วก็ใช้มีดกรีดผ้าใบก่อนจะเข้ามาในร้าน

จากนั้นคุณขาขโมยของแล้วมุดท่อระบายน้ำหลบ ไป ใช่ หลบหนี โอ้โห
แสดงว่า วางแผนอย่างแนบแนบเนียนมากนะ เฮ้ย
ประกอบด้วยสินค้าที่แพงทั้งนั้นคุณ

มูลค่าร่วมห้าพันบาทคุณ

ซึ่งคนร้ายเนี่ยเคยเข้ามาขโมยของไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ
คาดว่าจะเป็นหัวขโมยคนเดียวกัน
ซึ่งไปแจ้งความแล้วแล้วก็ยังจับคนร้ายไม่ได้

ซึ่งยังไม่ใช่ร้านเดียว เป็นร้านของเจ๊นวลของฝากอีกร้านหนึ่งค่ะคุณ

อายุ ห้าสิบสี่ ปีเจ๊นวลบอกบอกว่าร้านของตนเองก็ถูกคนร้ายเนี่ยรายเดียวกันเข้าไปขโมยของเอาแต่สินค้าราคาแพงไป

พ่อค้าแม่ค้าโดนแน่แค่นี้ตายแล้วนะ

ต้องเลยซึ่งสำหรับเจ้าของเจ๊นวลเนี่ย หมดไปเกือบหนึ่งหมื่นบาท
ใช่อู่ละหมื่นบาทของพ่อค้าแม่ค้ายังเยอะมาก

เขากำไรกันเท่าสักเท่าไหร่

ใช่ นะคะ ก็เลยจะต้องบอกกันไปนะคะว่าต้องระมัดระวัง แล้วก็ดิฉันขอเพิ่มกันไปแล้วกัน โจรจ๋าอย่า เลย นะฮะ อือฮึ

นะสงสารกันบ้างเถอะในเศรษฐกิจ อย่าง นี้นะฮะอ๋อนี่

ต้องคิดว่าเกิดของพวกนี้มันคือของกินอะ
แดดหน่อยอะไรหน่อยก็เน่าแล้วขายไม่ได้แล้วต้องเผื่อขาดทุนอีกอ่ะ
แล้วทุเรียนทอดเขาไปรับมาเนี่ยเขาไปรับมาแบบเป็นแบบเป็นร้อยโล
เป็นเป็นหลักร้อยโลเป็นถุงใหญ่มดราคาเป็นหมื่นนะฮะ จริง
สารพ่อค้าแม่ค้านะครับแล้วก็เวลาขโมยไปเนี่ยคือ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

มันสี่แยกไฟแดงเลยแหละ

มันคลิประเริงรักเมามันกลางสี่แยก
คือผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากประชาชนว่า
มีนักท่องเที่ยวฮะโอ้ยังดีเป็นชาวต่างชาติ

ฝรั่งฝรั่งสูงสูงนี่ร้อยแปดสิบเก้าสิบนี่
กำลังมีเพศสัมพันธ์กลางริมถนนถูกกันใช่ไหม เฮ้ย
ใกล้กับสี่แยกไฟสัญญาณจราจรดู

รถมันก็ผ่านไปผ่านมาอย่างนั้นอะ

อากาศเย็นเหมือนอยู่เมืองนอกเมืองนาริมทะเลนะคะเธอ

ใกล้กับสี่แยกไฟสัญญาณจราจรสายสามตัดพัทยากลาง
หรือแยกชุมสายเมืองพัทยาที่หนองปลือบางละมุงชนบุรีเนี่ยนะฮะ

มีการบันทึกภาพวีดีโอไว้เป็นหลักฐาน
เราดูจากคลิปเนี่ยดูดูดูมันมีคำว่าเซ็นเซอร์
คลิปวิดีโอเนี่ยเป็นผู้ชายชาวต่างชาติผิวขาว
ผมสีทองไงล่ะ สูงอยู่ประมาณมากกว่าร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบเนี่ย ค่ะ ฮะ
เนาะ รูปร่างสันทัดสวมเสื้อคอกลมสีแดงสวมกางเกงขาสั้น
ผู้หญิงรูปร่างเล็ก สูงประมาณร้อยห้าสิบ
ครับ โอ้นี่ข้างร้านหมอเลยนะ
กำลังระเริงรักกันอย่างเมามันเขาว่าอย่างนั้น

สอบถามชาวบ้านเขาบอกว่าไงรู้ไหม
ตนเองสังเกตเห็นชาวต่างชาติกำลังมีเพศสัมพันธ์กันนานแล้ว

ทำอะไรกันอะ บางคนเนี่ยมี
บุตรหลานมาด้วยไง ก็ต้องห้ามปรามบอกลูกหันไปทางอื่น แต่คู่รักกูเนี่ย อืม ครับ ใช่

สนไม่แคร์ ทำกันจนเสร็จกิจเขาว่า อย่างนั้น เสร็จกิจปุ๊บแยกย้ายกันไป อืม โอ้โฮ ครับ ก็ได้เหรอครับ? กี่โมงอะคะ?
ถูกครับนี่ฮะมานั่งแล้วมานั่งแล้วเตรียมตัวแล้วฮะ
เนี่ยรถยังติดอยู่คาแยกอยู่เลยนะครับโอ้โหดูเล่ม
น่ะเริ่มปฏิบัติการแล้วรักแรกที่แยกพัทยา
ก็คงไม่ใช่อะนะ

มันไม่ไม่สมควร นะ ดูฮะ มัน ไม่ใช่เลยอะนอก เหนือจาก

ถึงเรื่องราวของอากาศกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ หลายคนบอกว่าช่วงเท

นะครับผมนะล่าสุดนะครับหนาวกันต่อนะฮะ หนาวต่อครับครูอ้วนครับ หนาวเหรออย่าหลอกกันนะ
ไม่หลอกครับกรมอุตุนี่เย็นขึ้นจริง นะครับ ว่าไป
เผยอากาศหนาวไม่แผ่วนะครับผมนะฮะ
ยอดดอยสี่องศารวมถึงกรุงเทพมหานครด้วย
เย็นสุดคุณจะได้สัมผัสสิบเก้าองศาฮะ

ฮังกงฮังกง๑๖ปีนี้ตายกันเยอะ
ปีนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับผม
วัน นี้กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าครับ ระบุว่าบริเวณความกดอากาศสูง หรือว่ามวลอากาศเย็นเนี่ยกำลังค่อนข้างแรงนะฮะจากประเทศจีนครับยัง ชื่น
จีนใต้นั่นเองในขณะที่ลมฝ่ายตะวันตกนะครับผม
ในระดับบนเนี่ยเคลื่อนผ่านภาคเหนือครับ
ทำให้ภาคเหนือเนี่ยและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
มีอากาศเย็นนะครับถึงหนาวในตอนเช้า
ส่วนภาคกลางนะฮะรวมถึงกรุงเทพมหานคร
แล้วก็ภาคใต้ตอนบนเนี่ยมีอากาศเย็นในตอนเช้า
เช่นเดียวกันนะครับขอให้ประชาชนเนี่ย
บริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพ

รวมไปถึงระวังอันตรายนะฮะจากอัคคีภัยที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับ
จากลมแรงแล้วก็อากาศแห้งในระยะนี้นั่นเองสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยแล้วก็พังภาคใต้เนี่ยแล้วก็ทะเลอันดามันเนี่ย
เริ่มมีกำลังอ่อนลงนะครับทำให้ภาคใต้ตอนล่างนะครับ
ยังคงมีฝนฟ้าขนองนะครับผมอย่างบางแห่งนะครับ
คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างเนี่ยมีกำลังค่อนข้างแรง
โดยจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรนั่นเองนะครับขอให้ประชาชนอ่า
ระมัดระวังนะครับอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งและชาวเรือเนี่ย
ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับ
อย่างไรก็ตามครับพยากรอากาศสำหรับประเทศไทย
ฟังกันดีๆฮะคุณผู้ชมครับมาแล้วฮะภาคเหนือครับ ไปไป
อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
คนไปเที่ยวยิ้มแล้วค่ะ ถูกต้อง สิบห้าถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
บริเวณยอดดอยนะครับอุณหภูมิต่ำสุดสี่องศาเซลเซียสนะครับ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานบ้านเรา
อุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
โอ้โ ห มาที่ภาค กลางกันบ้างนะครับผมนะฮะ
อุณหภูมิต่ำสุดนะครับ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส
ภาคตะวันออกนะครับไปเที่ยวทะเลกัน
อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส
เย็นเนาะ ดีเลย ใช่ครับดีเลยอากาศดีเหมือนฮ่องกงเลย
นะครับแล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันออก
อุณหภูมิต่ำสุดเนี่ย ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส
แล้วก็ทางภาคใต้ถูกต้องครับฝั่งตะวันตกเนี่ย
อุณหภูมิต่ำสุดนะครับผม ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนั่นเอง
ส่วนกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะครับอุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
อืม ที่หนาวก็คือลมส่วนที่รักของผมก็คือคุณนะครับ นี่จัดไปหนาวหนาวจุ๊บจุ๊บ อ๋อ แน่ ทุกคน
ยิ้มแล้วเพราะว่าจะได้หยุดยาวกันเลยนะ
ไทยนี่รออากาศเย็นๆกันจริงๆเนาะ จริง จริงจริงแล้วมันก็จะทำให้อารมณ์ของเราเย็นลงนะ ครับจริง
แต่ว่าคุณคะ อุณหภูมิเนี่ยนะคะลดลงแต่เรื่องของผักอือฮึอะฮะ
ถ้าใครชอบทานผัก อยู่ ราคาผักสูงมากยังไง ครูอ้วน อ๋อเหรอครับช่วงหน้าหนาวนี้
รับปีใหม่กันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นคณะฮ่องกงถ้าคุณชอบ ครับ
พริกหยวกมะเขือเทศโอ้โหพุ่ง สูงมาก เป็นไงครับ ที่จริงปกติหน้าหนาวผักมันจะต้องถูกลงไม่ใช่เหรอ
ก็นี่ไงเขาบอกบอกว่าในการที่เอ่อเขาบอกว่า ช่วงของการที่ เอ่อเขาเรียกว่า เอ่อ
ผลผลิตเหรอฮะ อาผม ตอบถูก ได้หนึ่ง คะแนน ผลผลิตใช่ใช่ใช่เขาบอกว่า สภาพอากาศโอเค เริ่มต้นเริ่มจากเรื่องของสภาพอากาศที่แปรปรวนก่อน นะคะ ฮะ
น้ำท่วมก่อนหน้านี้อ๋อมีผลกระทบอ่าใช่มีผลกระทบมาก
เกษตรกรก็เลยเลิกปลูกผัก ตรงนี้เลยทำให้ช่วงนี้ผลผลิตน้อยลงครับผม
ปริมาณน้อยลง ราคาก็ต้องสูง ขึ้น อ๋อ ถูกต้องเลยถูกต้องเลย ซึ่งผู้สื่อข่าวได้ลงในการตรวจ
สำรวจเลยนะคะว่าผักสดในช่วงของปีใหม่เนี่ยจากตลาดสดบางลำพูกรุงเทพของเรานี่แหละ
ฮะ นะคะบอกบอกว่าราคาผักปรับราคาแทบทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นกวางตุ้ง ฮะ
พริกหยวกคะน้าฮ่องกง เพราะว่าอากาศหนาวผักออกน้อยคนปลูกน้อยลง ครับ อืม
นี่นะคะ และอย่างที่บอกนะคะว่าจากการที่น้ำท่วมน้ำท่วมอะไรตาม
เป็นมาก่อนหน้านี้แล้วเกษตรกรหลายคนเลยก็เลยเลิกปลูกผักไป
เช่น คะน้าฮ่องกงจากกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท

กวางตุ้งจากกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท
นะบะหมี่นะใส่ต้องผักกวางตุ้งนะถูกต้องฮะ
ขึ้นเป็น สองร้อย บาท

ยังมีด้วยเหมือนกันจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ฮะ
ตกใจมาก สามร้อยแปดสิบ ค่ะ
ไปสามร้อยแปดสิบ อ่า ครับ ผักบุ้งจีนค่ะคุณขา กิโลกรัมละสามสิบบาท ขึ้นเป็นห้าสิบบาท
มะเขือเทศยี่สิบบาทสามสิบบาทต่อ หนึ่งถุงนะคะ เป็น สี่สิบถึงหกสิบบาท ฮะ โอ้โห
ผักชีฝรั่งอันนี้เป็นอาหารทางด้านของพวกชาวอีสานเนาะ อ่า ครับ
กิโลกรัมละสี่สิบบาทห้าสิบบาทขึ้นเป็นหกสิบถึงเจ็ดสิบบาท อ่าฮะ
และช่วงปีใหม่ ที่เราจะไปเที่ยวกันมีแนวโน้มว่าสูง ขึ้นไปอีก ครับ ขึ้นอีก
โอ้โหค่าอาหารก็อาจจะต้องแพงขึ้น

ขึ้นอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนผักขึ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย

หมูเห็ดเป็ดไก่ดีไม่ขึ้นยังลงหน่อย

เพราะว่าผักนี้ก็คือช่วงน้ำท่วม
มันน้ำท่วมใช่ต้องยอมรับ สวนผักอาจจะอาจจะแบบว่า ผลกระทบปริมาณ
น้ำท่วมปุ๋ยขึ้นต้องยอมรับทุกอย่างขึ้นหมด
และต้นทุนที่ตัวเองลงไปยังไม่ได้คืน
ก็ไม่รู้ว่าจะเอาต้นทุนจากไหนมาเพื่อมาลงทุนต่อ
ถูกต้องนะครับผม
เราได้ดูข่าวข่าวหนึ่งไหมฮะที่แบบว่า
คุณตาคนหนึ่ง อายุหกสิบเอ็ดนะปรากฏเสียชีวิตแล้ว
อยู่ดีฟื้นขึ้นมา ฟื้นปุ๊บความแปลกคือ เฮ้ย

แต่แบบว่าจากคนที่แบบว่าคนจะตายแสดงว่าไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง ใช่
ปรากฏฟื้นขึ้นมาปุ๊บกินแต่ของดิบ
อารมณ์ประมาณปอบอะไรอย่างนี้เหรอ
วันนี้นี่คือคำถามของชาวบ้านว่าใช่ปอบหรือเปล่า
แต่ทางหมอบอกมันไม่ใช่ปอบมันเป็นโรคชนิดหนึ่ง

คือจะเล่าให้ฟังอย่างนี้รองศาสดาจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์
จรัสชัยศรีนะฮะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
ด้านนิติเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธเนี่ย

เขาโพสต์ว่าข่าวนี้กำลังไปที่ฮือฮา
ว่าคนเราอะ ก่อนตามจะต้องกินไม่ได้
อะไรไม่ได้ถูกต้องไหมคะส่วน ใหญ่ถ้าคนป่วยติดเตียงคนป่วยอะโอเคใช่ ใช่ใช่อ่า

ฟื้นขึ้นมาปุ๊บทำไมกินจากของดิบๆคนไทยก็จะบอกว่าโอ้โหปอบปอบปอบ

แต่ทางหมอบอกว่าเขาโพสต์เฟซบุ๊คถึงกรณีที่กำลังฮือฮา
มีชายคนหนึ่งคนนี้นะฮะอายุหกสิบเอ็ดตายและฟื้น
ผู้ป่วยเนี่ยเป็นโรคตับ เป็นโรคตับเมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อย
ก็ไม่สามารถทำงานได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรแต่เมื่อสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
อาการสุดลงก่อนเสียชีวิตเนี่ยนะน้ำในกระเพาะเนี่ยออกมารูตามสดือ
เดินก็ไม่ได้ แปลกเนี่ย เดินก็ไม่ได้ ขณะที่ผู้ป่วยเนี่ยพูดมาเพียงไม่กี่คำว่า โอเค ฮะ
เหนื่อย อยากจะนอน เมื่อถามว่าอยากจะกินอะไรเป็นพิเศษไหมบอกไม่อยากกินอยากจะนอนอยู่อย่างเดียว อืมอ่า อ่า
จนวันที่สิบสองธันวาคมที่ผ่านมา ผู้ป่วยเนี่ยอยู่ดีๆอยากกินลาบเลือด
ธันวาคม หลานไปดูหมอดูไปดูร่างทรง อะแน่นอนหมอก็ไปดูร่างทรง ครับ อ่า
บอกว่านี่ข้างในอะไม่ใช่แล้วล่ะมีอีกร่างหนึ่งแฝงอยู่แล้วล่ะผู้ป่วยเนี่ยหมดอายุไข
ร่างทรงบอก แต่ในวันที่สิบแปดธันวาคมต่อมาเนี่ย ลูกชายจับชีพจรผู้ป่วยปรากฏว่าไม่มี
ชีพจร ชีพจรไม่เต้นแล้ว อะไม่หายใจ ก็เสียชีวิตละสิ
อะครับภาษาชาวบ้านก็คือตาย นอนแน่นิ่งไปเฉยเฉยเลย ตายอืม
ผ่านไปสิบกว่านาทีฮะลูกชายทั้งสองคนก็เข้าไปกอดพ่อ
ขอคำมาโอเคละสั่งส่งส่งก็พ่อก็ป่วยมาอยู่แล้ว ครับ
ก็ไปขอขมาพ่อจู่ๆพ่อฟื้นเว้ย อ้าว จับ ชีพจร ไม่มี ว้าย เออพ่อ ฟื้นขึ้นมา
ขอเข้ามาอยู่ฟื้นขึ้นมาช้า จากที่แบบไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง
มีเรี่ยวแรงที่ไหนไม่รู้ว้าย จากไม่มีแล้วมีแรงอะ อ่า ฮะ
ก็กินเลย เออ ทุกคนก็เลยเฮ้ย ฟื้นขึ้นมาได้ยังไงอะ ใช่พ่อป่ะ
อืม แล้วก็บอกว่า ทุกคนลูกทุกคนเชื่อว่าเนี่ยคือปอบ ไม่ใช่พ่อตัวเองแล้วล่ะ
เป็นผีปอบผู้หญิงที่เข้ามาสิงร่างแทน ตั้งแต่วันที่สิบแปด ครับ
ธันวาคมเป็นต้นมาเนี่ย ผู้ป่วยมีอาการผิดปกติครับ
แปลกแปลกประหลาดไปจากเดิมคือดึกดึกครูอ้วน ค่ะ

อืมอยากกินซกเล็กนะ

จะอารวาสด่าลูกเมีย

นี่จากผู้ป่วยติดเตียงอะนี่

ก็ในที่สุดแล้วเนี่ย

มีอาการของโรคสมองจากโรคตับมาตั้งแต่สิบสองธันวาคม
เพราะว่าผู้ป่วยเนี่ยมีโรคประจำตัวเนี่ยเป็นโรคตับมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งคาดว่าผู้ป่วยเนี่ยเป็นโรคตับอักเสบจากการติดเชื้อไวรัส
ตับแข็งเนี่ยมาก่อนเนื่องจาก พบได้บ่อย
ต้องรอหมอเจ้าของไข้เนี่ยวินิจฉัยอีกครั้งหนึ่ง
สุดท้ายส่งผลให้เกิดโรคสมองที่จากโรคตับ
ก็คือว่าเป็นเอฟเฟคมาจากโรคตับนั่นเอง
เขาบอกเชื่อว่าผู้ป่วยเนี่ยน่าจะมีอาการจากภาวะแทรกซ้อน นะ ครับ

ประกอบกับที่ผ่านมามันก็เป็นวิทยาศาสตร์เกิน
ที่ภาษาหมอก็เข้าใจยากเนอะ ว่า
อยู่ดีมันจะขึ้นมากินลาบเลือดมันก็หาคำตอบไม่ได้เหมือนกัน

เอาง่ายนะโรคสมองจากโรคตับเนี่ยประกอบกับที่ผ่านมาผู้ป่วยเนี่ย

ใช่แล้วก็เกิดจะหิวขึ้นมาแหละตอนนี้

ตอนที่ญาติเราจะตายเวลากินได้นิดนึงเราดีใจตายห่าแล้วเน

แต่อันนี้ ร่างกายเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำตาลในเลือดจะต่ำความดันจะตก

นะฮะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีชีพจรเต้นเบาลงตะเบาลง

ลูกเมียเนี่ยก็เลยไม่ได้สงสัยว่าตาย

แต่เมื่อร่างกายได้ผ่านพ้นภาวะนั้นไปได้เนี่ย

จากข้อนั้นน่ะเชื่อว่าอาการทั้งหมดผู้ป่วยน่าจะเกิดจาก
โรคสมองจากโรคตับไม่ใช่เกิดผีปอบเข้าสิง

แต่หากได้รับการรักษาล่าช้าไปกว่านี้

และที่สำคัญเนี่ยอาจจะอันตรายถึงเสียชีวิตได้

แต่คนนี้เขากลายเป็นคนเหมือนคนปกติอะ

เวลาที่ฟื้นขึ้นมาเนี่ยจะมีอาการสับสน

แล้วก็มีปัญหาในการเรียบเรียงคำพูดนั่นคือ
เป็นโรคสมองที่มาจากการเป็นโรคตับ

เราถามตรงคนป่วยไม่กินอะไรเลย

ไอ้ตายไม่ตายเราไม่ใช่หมอเราไม่รู้หรอกถูกต้องป่ะ

เราก็ต้องกลับไปดูเหมือนกันว่าก่อนหน้านี้เขาชอบกินลาบเลือดหรือเปล่า อืมตื่นมาแล้วหิว
อืมตื่นมาแล้วหิวอย่างนี้หรือเปล่ามธ

ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ หนึ่งไปค่ะ อะกลับมาใส่ไข่กันต่อครับมาถึงเรื่องราวของน้องพอดีคำน้องอ้ำนะฮะพัชราภาอวยพรวันเกิดเอสุภชัยนะครับ ชื่นชมทำสวยจนแอบเสียน้ำตาให้นะฮะเป็นคู่รัก อืม

ทั้งชวนแก๊งเพื่อนสนิทนะฮะมาร่วมปาร์ตี้เทศกาลคริสต์มาสกัน
คลึกคลื้นก็เลยทีเดียวจากนั้นน้องอ้ำก็ได้โพสต์ภาพคู่พี่เอนะครับ

ไปเมืองนอกเมืองนานนางก็ออกไปด้วยนะคะ ช่างหน้าช่างผมคนถ่ายคลิปนางมีของนางตลอดนะ นี่ คือแยกคนเลยใช่ไหม
ของเราในโลกนี้นางบอกอยู่ ดูสวยค่ะพี่ แต่เขาก็มีโลกของเขาชัดเจนนะพี่เอ นางเป็นคนอารมณ์ดี

ใช่แต่อ้วนว่าเขาไม่บ้าบ้าบอๆนะอ้วนว่าเขาเป็นคนที่เป็นคนเก่งมากคนหนึ่งเลยนะ

ถูกแล้วตอนนี้สิ่งที่กำลังทำให้กับตัวเองมันเป็นความสุขให้กับตัวเองก็ไม่ได้มี

ซึ่งนางบอกแล้วไงบอกว่าเมื่อก่อนนางมีหน้าที่ปั้นดารา

ปั้นคนอื่นมาเยอะถึงเวลาปั้นตัวเองให้ดังขนาดนี้แล้วกัน

เป็นอีกหนึ่งคนที่แบบว่าบอกไม่เคยฉีดฟิลเลอร์

ไปเจาะไปจับจมูกเขานี่ เป็น ถูก

ขวัญเนี่ยจมูกเป็นแบบนี้ตั้งแต่เข้าวงการแล้ว

พี่วันนั้นที่เราไปพูดกัดนางออกข่าวใส่ไข่สักพักหนึ่งจบข่าว

เหมือนเปิดศึกเลยค่ะ ถูกนะ
ล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยออกมาเปิดหน้าสดแล้วก็โชว์ให้เห็นแบบ
ขวัญเอ๊ะแอบขายของหรือเปล่านะเฮียขวัญ
เขาบอกสาเหตุที่ปากดูบวมเจอเนี่ย
ดังกับสาวอินเตอร์นั้นเป็นเพียงการเทคนิคการแต่งหน้า
เอาละขวัญจับโป๊ะได้หนึ่ง
นางขายลิปสติกค่ะประกาศชาวบ้าน

ถูกหากย้อนกลับไปปีสามเจ็ดนี่คือรูปยายขวัญ
ดูดินะฮะเข้าสู่วังโอ้ปีสามเจ็ดอะ

อีกสองปีจะครบสามสิบปีขวัญอุสามณีอะ อืม นะฮะผมหยิก เหรอคะ

จมูกนางโด่งอยู่แล้ว โด่งแล้ว

ขวัญไม่เคยทำศัลยกรรมนะ

ก็ไปไปทำให้ผิวหนังผิวเนื้อมันแข็งแรงขึ้น

อยู่แล้วแต่ถ้าเรื่องสกินเนี่ยอาจจะมีแบบไปบำรุงบ้างอะไร
บ้าง นะฮะนี่ไงโด่งอยู่แล้วตั้งแต่เด็กแล้ว มันก็เป็นธรรมชาติเนาะ
อ๋อจมูกมันโด่งอยู่แล้ว ใช่ค่ะ รอยยงรอยยิ้ม ใช่ตั้งแต่เด็กไม่เปลี่ยนเลย
ฟันเฟินก็ ไม่ได้ดัด เนาะ อ๋อที่คนไปสังเกต ปากนางขายลิปสติกค่ะ อ่า หน้าสดแต่ปากชมพูนะฮะ เออ เรียบร้อย เออดูนะครับ พี อาร์ เรียบร้อย นะฮะน้องมดบอกว่าอะไรสวยเพราะสวดมนต์เหรอ นางขายลิปสติกค่ะ ไอ้ขวัญ โป๊ะแล้วหนึ่ง สวยสวดมนต์บางที
คำตอบมันน่าตบปากไงบางทีอะ

เขาคุยกับคุณไงเขาก็ต้องคุยอย่างนั้นแหละ

แต่เวลามาตอบหนูก็นอนตีสามมาทำไมอะ

อถูกแล้วนอนตีสามนะตื่นเที่ยง เข้าใจ

คำตอบนางก็กวนประสาท
เพราะฉะนั้นก็เคลียร์กันไปกับสำหรับข่าวน้องขวัญนะฮะ

หัวเราะอะไรฮะ เห็นไหม
ช่วงช่วงพักเบรกสนุกกว่าตอนออนแอร์

อยู่จนช่วงพักเบรกอยู่ด้วยกันนะคะ

โอ้โห
เอามามาคุยกันหน่อยหนึ่งว่าในตอนนี้เนี่ยนะคะ
ส่องบรรยากาศแอนนาเสือกันหน่อย เอ๊ะ แอนนาเสือหรือเปล่าเนี่ย ได้เลย ใช่ไหมคะโอเคอืมได้ได้สองข่าวเลยค่ะคุณมีเวลาอยู่ค่ะ ครับ ครับผ
ถ้างั้นขอเรื่องโป๊ปก่อนละกัน โป๊ปนี่ตอนนี้เขาเขามาด้วยความสดใสเลยทีเดียวนะ ได้ฮะ
เขาบอกบอกว่าปกติแล้วนะคุณโป๊ปเนี่ยนะคะโป๊ปธนวัฒน์นะนะคะ
ซึ่งหลายๆคนจะรู้เลยว่าตัวเองเนี่ยจะไม่ค่อยเคลื่อนไหวในตัวของโซเชียลเท่าไหร่นัก
แต่ล่าสุดเนี่ยโพสต์ลง ไอ จี เลยค่ะคุณ แล้วก็มีข้อความพูดว่า
มีความสุขในปีใหม่ที่จะมาถึงนะครับ งานนี้แฟนคลับก็ฮือเข้าไปเลยค่ะ
คอมเมนต์อวยพรวันเกิดล่วงหน้า แล้วก็เขียนข้อความปีใหม่กันอย่างรัวๆเลยทีเดียว
นี่พี่โป๊ป comeback มาแล้ว ห่างหายไปนานนะฮะแฟนคลับคิดถึง ใช่เลย
ใช่ค่ะแล้วก็อีกนิดนึงละกันแอนนาเสือตอนนี้เดินทางถึงสหรัฐแล้วค่ะ
แฟนคลับทุกคนไปรอรับเพียบเลยทีเดียว ตอนนี้ถึงที่ที่นู่นแล้วค่ะ ที่ฮุสตันแล้ว
เขาบอกอีกนิดเดียวเท่านั้นเองก็จะถึงปลายทางของเราแล้วก็คือจะไปถึงนิวออร์ลีนส์ในเร็ววันนี้

โหสวยจริงฮะแอนนาเสือปีนี้ ยูนิเวิร์สนะครับผม กำลังใจให้หนูนะลูก
มีประกวดกันที่นิวออร์ลีนของสหรัฐอเมริกานะคะ

เอาละพรุ่งนี้กลับมาเจอกันก่อนครบทรงชาติอย่างนี้นะฮะ วันนี้ขอบคุณครับ

ขอบคุณลูกโป่งด้วยนะครับ
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม